ดาบคู่กับเหล็กง่ามคุณคิดว่าใครจะชนะ ดาบ คู่กับเหล็กง่ามตำรวจอะอ่า อ่าอ่าคิด ว่าใครจะชนะเออ เออเอาเอาคุณผู้ชมผมให้ทายก่อนตำรวจสภ.ดาบ คู่ เหล็กง่าม สยบคนคลั่งอะนะ ต้องดาบ คู่ไหม เออ กับ เออ สุดท้ายตำรวจเหรอ สุดท้ายต้องตำรวจต้องสยบได้ดิ หนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ นะครับใช้ เหล็กง่าม โอ้ โห เฉล
ดาบอะ ดาบไม่อยู่แล้ว
กฏนายโชคชัยหรือฉายาเจ๋งดาบคู่ อายุสามสิบแปดปี นะครับ โอ้โห ค่ะ
นี่แหละครับหลังจากไปก่อความวุ่นวายคุณผู้ชมข่าวนี้นะ
เดี๋ยวดูสิ่งที่เขาก่อไว้โอ้โหแต่ละอันสุด
คือก่อความวุ่นวายไม่เว้นแต่ละวันล่าสุดล่าสุดล่า
ไล่จากล่าสุดย้อนไปนะล่าสุดเนี่ยไปบุกบ้านหลังหนึ่ง
สร้างความตกอกตกใจให้กับลูกชายเจ้าของบ้านที่เขาอยู่คนเดียว
ตำรวจก็มาจับมาจับในเจ๋งในเจ๋งก็พยายามจะวิ่งหนีนะครับ
วิ่งหนีไปกับดาบคู่นั่นแหละสุดท้ายจนมุมเจอเหล็กง่ามเข้าไป

เจ๋งยังปากแจ๋วอ้างบอกว่าจะขึ้นบ้านไปนอนนะครับ
เคยมานอนในบ้านหลังนี้หลายครั้งรู้จักกับบี
บีอะบีเจ้าของบ้านแต่บีไม่อยู่ไง
ไม่ได้มีเจตนาจะก่อเหตุใดครับ

ไม่เชื่อคำกล่าวอ้างของเจ๋งดาบคู่ก็คุมตัวไปดำเนินคดีนะครับ
แต่คุณผู้ชมย้อนไปดูที่เบิร์ตบอกว่าโอ้โหพฤติกรรมพฤติการของเขาแต่ละอย่าง
ย้อนไปค่ำวันที่สามมิถุนายนครับเจ๋ง
เจ๋งก่อเหตุถือดาบคู่ไปขู่นะครับเจ้าของร้านชำ

ออนะครับแล้วหนี เออของซื้อของขายกินขอกินเบียร์ฟรีหน่อย ของซื้อของขายนะ
นะครับเจ้าของร้านก็แจ้งความไว้แล้วนะพอจับเจ๋งได้เมื่อกี้นะก็ดำเนินคดีได้เลย
นะครับย้อนไป เราย้อนไปอีกหน่อยนะครับช่วงสายของสี่มิถุนายน บุกเข้าไปในบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบ อืม
พี่เขาอายุห้าสิบแล้วนะไอ้พี่เขาอาบน้ำอยู่ไอ้เจ๋งบุกเข้าไป
แล้วว่าไงหรือเปล่าไปลื้อของกินในตู้เย็นไม่พอนะครับแล้วบอกว่า ข่มขืนดีกว่า โอ้โห

ชาวบ้านเชื่อว่าโอ้โหนักข่าวคุณตำรวจ

เดี๋ยวจะก่ออันตรายกับชาวบ้านมากกว่านี้
ตำรวจก็ส่งตัวเจ๋งไปตรวจจริง

จริงเดี๋ยวจะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
รับตัวไปดูแลต่อไปจุดจบเจ๋งดับคู่ครับ